วันที่สี่ของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

โดยชิงชัยกันถึง ยี่สิบแปด เหรียญทองนะครับ

ส่งนักกีฬาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งครับ
กีฬาเอ็กซ์ตรีมวันแรกชิงกัน แปด เหรียญทอง
อินไลน์สปีดสเก็ต ห้าร้อย เมตร มีชิงกัน ห้า เหรียญ

ธนัชยาฉัตรไทยสงฆ์จากนครราชสีมา
ออกนำตั้งแต่สตาร์ทก่อนจะเข้าเส้นชัย
คว้าเหรียญทองด้วยเวลา หนึ่ง นาที สิบหกจุดเจ็ดเก้าแปด วินาที
เหรียญเงินกระบีและทองแดงสงขลา

พัชรพล พัชรวรางกูลเต็งหนึ่งจากตราด
คว้าเหรียญทองตามคาดเวลา หนึ่งนาที สิบสองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที
เหรียญเงินจันทบุรีและทองแดงวรพันธ์วิสุทธิแพทย์อีกหนึ่งนักกีฬาจากตราด
เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายนักหวดลูกพลาสติกจากนครปฐมแชมป์เก่าในชุดแดง
ซึ่งใช้นักกีฬาจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม
ใช้การฟาดหน้าเน็ตที่เด็ดขาดเอาชนะสงขลา สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อ
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย
ทีมเดี่ยวหญิงนครปฐมชุดน้ำเงินดวลกับนครสวรรค์แชมป์เก่าแบบสนุก
ก่อนที่นักหวดลูกพลาสติกสาวจากเมืองเจดีใหญ่จะเฉือนชนะไป สองต่อหนึ่ง เซต
คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบสอง
เก็บเหรียญที่สามให้กับนครปฐมต่อจากทีมเดี่ยวชายและชายคู่
ยิมนาสติกศิลป์ชิงห้าเหรียญทองสุดท้าย
ในประเภทราวคู่สมภพสวนดอกไม้นักกีฬาเจ้าภาพสุพรรณบุรี

สรุปยิมนาสติกศิลป์มีชิง สิบสาม เหรียญทอง
สุพรรณบุรีกวาดไปถึง เก้า เหรียญ
ปิดท้ายที่สนุกเกอร์ สิบห้า แดงประเภทคู่

พุทธการขิมสุกกับกันตชาติเอื้อพงพันธ์

นักสอยคิวสาวดีกรีรองแชมป์เยาวชนโลก
จากสระบุรีไป สามต่อหนึ่ง เฟรม

ไกรสอนเกศสมทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ